ต้องหามคนงานทั้งสามสิบเอ็ดคน

ใช่ค่ะโรงงานแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชม
แล้วทีนี้พอพนักงานยังอยู่ข้างในเนี่ย

หน้ามืดเป็นลมกันแบบนี้ต้องหามกันออกมาวุ่นเลยนะคะ

วันนี้เลยนะคะเจ้าหน้าที่มูลนิธิพุทธไทยสวรรค์จุดบางปะอิน
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้รับแจ้งเหตุว่ามีพนักงาน
หนุ่มสาวโรงงานในโรงงานผลิตชุดชั้นใน
แถวบางปะอินเนี่ยหมดสติกันสามสิบเอ็ดคนค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบางปะอิน
แล้วก็โรงพยาบาลราชธานีด่วนเลยนะคะ
ส่วนใหญ่หน้ามืดเป็นลมขาดอากาศหายใจ
โดยเราก็ไปสอบถามทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด
บอกว่าโรงงานนี้นะคะมีการทำความสะอาด
ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อในโรงงาน
แล้วมันมีน้ำยามันตกค้างอยู่ในห้องทำงานค่ะ
ซึ่งห้องทำงานมันเป็นห้องปิดด้วยเพราะเป็นห้องแอร์
พนักงานเข้าไปทำงานก็สูดอากาศไปสูดดมเข้าไปก็ปวดหัวเวียนหัว
แล้วพนักงานใส่หน้ากากอนามัยด้วย
อากาศก็ไม่พอทำงานต่อเนื่องนาน
หน้ามืดเป็นลมหมดสตินะคะ
แล้วหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะสาเหตุที่แท้จริงเนี่ย
มาจากสารเคมีรั่วไหลในโรงงานหรือเปล่า
เรื่องนี้ไปสอบถามประชาสัมพันธ์จังหวัดก็ชี้แจงนะคะ
บอกว่าเรื่องสารเคมีรั่วไหลในโรงงานมันไม่เป็นความจริง
ไม่ได้มีสารเคมีรั่วไหลอะไรเลย

แต่เป็นการสูดดมน้ำยาฆ่าเชื้อ
ตอนนี้ พนักงาน สามสิบเอ็ด คนปลอดภัยดีนะคะ
แล้วโรงงานก็หยุดทำการปิดปรับมีการปรับระบบระบายอากาศในโรงงาน
เพื่อให้กลิ่นของน้ำยาฆ่าเชื้อหมดไปแล้ว
ก็เดี๋ยวทุกคนอาการดีขึ้นก็สามารถกลับมาเปิดโรงงานพร้อมทำงานได้ตามปกตินะคะ